ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟหลายครั้งนะคะ
เพื่อทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในถิ่นธุรกันดารหลายพื้นที่ของประเทศไทย
รถไฟพระที่นั่งจึงถูกจัดเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน

รถไฟพระที่นั่งสีเหลืองไข่ไก่ประดับตราคุดยังคงความงดงามและเรียบง่าย
รถไฟขบวนนี้ประกอบไปด้วยสามคันคือรถพระที่นั่งประทับกลางวัน
รถพระที่นั่งกลางวันและบันทมและรถพระที่นั่งบันทม
จัดสร้างโดยบริษัทผู้ผลิตในประเทศอังกฤษ
รถไฟพระที่นั่งนี้เริ่มสร้างขึ้นใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
การรถไฟแห่งประเทศไทยถวายรถไฟพระที่นั่งชุดใหม่ทั้งสามคัน
เป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพัน
จากสถานีชุมทางทุ่งสงศ์ถึงสถานีหัวหิน
คราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยือนราษฎรในจังหวัดภาคใต้
ในอดีตในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
ไปเยี่ยมเยือนราษฎรในท้องถิ่นธุรกันดาล
และแปรพระราชฐานรวมแล้วถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ

ณ พระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริคันบ่อยครั้ง
ทั้งสองพระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยือนประสบกนิกร
ในพื้นที่ภาคตะวันออกเชียงเหนือและภาคเหนือ
โดยมีราศดรจากทั่วสารทิศ
หลั่งไหลมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความปลื้มปิติ
นับเนื่องเป็นเวลากว่า หกสิบห้า ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟไปยังท้องถิ่นต่าง
สถานีรถไฟหลายแห่งที่พระองค์เคยเสด็จประทับ
เก็บรวบรวมภาพความประทับใจในอดีต
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้